แต่ว่าช่วงแรกมาดูเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่กันหน่อย
งวดหนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
คือมีเพื่อนกันเขาเป็นเพื่อนสนิทกันสามคน
เขาไปซื้อลอตเตอรี่สิบใบ
แล้วเขาก็แบ่งกันถือสี่สี่สองเป็นสิบบาท

แต่ปรากฏว่าเพื่อนออกอุบาย
คนที่ถืออยู่สี่ใบนะบอกว่าเดี๋ยวเอามารวมกัน

รางวัลที่หนึ่งนะคุณผู้ชมสามสิบล้านบาทนะ

สุดท้ายไปขึ้นเงินคนเดียว

แล้วลอตเตอรี่ฉันไปไหน

ทางประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะคะ
ก็เลยเตรียมที่จะนำสองผู้เสียหาย
ไปแจ้งความดำเนินคดีฐานช่อโกง
ถือว่าเพื่อนคนนั้นช่อโกงนะก็ต้องมีความผิดด้วยนะคะ

สำเนาสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่
เป็นงวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้า
นี่ก็คือถูกรางวัลนะคะ
มีลายมือชื่อของคนไปขึ้นรางวัล

ที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรม
ใช้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหา
ที่นำลอตเตอรี่ของคนอื่นไปขึ้นรางวัล
ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยไม่มีสิทธิ์
อัจฉริยะเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่า
ได้รับการประสานจากผู้เสียหายสองคน
บอกว่าถูกเพื่อนสนิทช่อกงลอตเตอรี่
ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งแอบนำไปขึ้นรางวัล
แล้วก็ไม่ยอมแบ่งเงินตามข้อตกลง
ผู้เสียหายเล่าว่าได้รวมเงินกัน
ไปซื้อลอตเตอรี่เลขนี้แหละค่ะ
งวดวันที่หนึ่งเมษายนสิบใบ
แบ่งกันถืออย่างที่บอก สี่ สี่ สอง รวมเป็นสิบนะคะ
เพื่อนกันสามคนก็แบ่งกันถือไว้แบบนี้
พอหวยออกโอ้โหถูกรางวัลที่หนึ่ง

เอามารวมกันเลยมาสิบใบเดี๋ยวไปขึ้นรางวัลให้
เพื่อนก็เชื่อก็ลงลายมือชื่อเอาไว้หลังลอตเตอรี่
แต่ปรากฏว่าอีเพื่อนที่ช่อโกงเนี่ย
นำไปขึ้นรางวัลคนเดียวค่ะไม่แบ่งใครไม่แบ่งเพื่อนอีกสองคน
ซึ่งคดีนี้ผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลประเวศนะคะ

แล้วก็ยังมีหลักฐานแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
มีการใช้น้ำยาเคมีลบลายมือชื่อของผู้เสียหาย
สวมรอยนำลอตเตอรี่ไปขึ้นรางวัล
แล้วก็ขึ้นรางวัลไปแล้วเมื่อห้าเมษายน
ขึ้นรางวัลไปแล้วหกใบ
ยังเหลืออีกสี่ใบที่ยังไม่ได้ขึ้นรางวัล
ตอนนี้จากการตรวจสอบกับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็รู้ว่า
งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่ไม่นำลอตเตอรี่ไปขึ้นรางวัลมากถึง ยี่สิบแปด คู่นะ

ไม่รู้ว่าเพราะไม่รู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า

แต่ว่าคดีนี้เนี่ยเขาขึ้นไปแล้วหกเหลืออีกสี่เขาถูก สิบใบ นะคะ ค่ะ อืม